เรื่องของแพงไปแล้วนะคะแต่ว่าเชอรี่และน้องปาดค่ะ
ยังไงชีวิตเรานะคะเราก็ยังต้องกินกันอยู่ค่ะ
ซึ่งเรื่องกินนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ของหลายคนค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าเราจะแบบเครียดทำงานเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
เรื่องกินเนี่ยช่วยเราได้แน่นอนนะคะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปร่วมหิวกันนะคะกัน
กันกับเหล่าคู่รักนักกินค่ะ
เรียกว่าเขารีวิวกันจัดเต็มแบบ

ใช่ค่ะมาเริ่มคู่แรกกันเลยนะคะ
คู่หวานคู่แรกค่ะเรายกให้กับหมากปรินแล้วก็คิมเบอร์รี่ค่ะ

แต่ถึงเวลากินเนี่ยทั้งหมากทั้งคิมนะคะเขาเต็มที่สุดค่ะ
ถึงขั้นเคยผุดแคมเปญหมากคิมชิมให้
ในช่วงล็อกดาวน์เมื่อกลางปีที่ผ่านมานะคะ
ทั้งคู่เนี่ยเปิดพื้นที่ให้มาฝากร้านกันค่ะ

มารีวิวโอ้โหดูท่าทางของทั้งคู่ตอนเวลากิน

จริงจังมากคำใหญ่คำโตทั้งคาวทั้งหวาน
เรียกว่าเป็นคู่หวานสายกินอีกคู่ที่ยอมรับเลยว่ากินเก่งแค่ไหนนะคะ
แต่ว่าหุ่นพวกเขาทั้งคู่ก็ยังฟิตสุดเลยค่ะเชอรี่
ค่ะหมากคิมชิมให้ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะมาดูต่อบ้านนี้กันหน่อยดีกว่า

ศรีพันธ์กับลุงเอคู่นี้ตัวจริงเลย
ตลอดกินแบบว่าฟินเวอร์เลย
แต่ละเมนูนะคุณที่เขาคัดสรรมา
คุณดูเอาอะไรเข้าปากหน้าตาแปลกใช่ไหม
เขาพาไปชมเนี่ยน้ำลายสอแล้วนะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวราดแกงนะฮะ
เจ้าเด็ดเจ้าดังที่แบบว่าไปสืบเสาะหามาแล้ว

กลายเป็นว่าแต่ละเมนูที่พี่อ้นพาลุงเอไปเดินสายกิน

คือดูหน้าตาธรรมดานะแต่มันน่าทานมาก

ล่าสุดเห็นว่าพาไปร้านอาหารโบราณ
ย่านอายุทยาบุกเข้าไปถึงในครัวค่ะ
คุณผู้ชมดูสิคะว่าทุกจานที่เลือกสรรมาแล้ว
แทบจะไม่เหลือแล้วว่าก่อนหน้านี้สั่งเมนูอะไรมากิน
เพราะว่ามันอร่อยกินจนหมดเกลี้ยงเลยพี่ออน

มาต่อกันอีกหนึ่งคู่ค่ะปิดท้ายที่คู่นี้นะคะ
เป็นคู่รักสายกินที่แบบโอ้โหดูก็รู้นะคะ
เชื่อว่าใครที่ติดตามพวกเขานะคะก็จะเห็นลีลาการชิมของคู่นี้อย่างแน่นอนนะคะ
นั่นก็คือหนุ่มมาวินแล้วก็ผู้จัดคนเก่งพี่ตู่ปิยวดีค่ะ
ต้องบอกเลยว่าการตะลุยกินของคู่นี้นะคะ
ทำเอาเราหิวได้ทุกทีเลยค่ะ
แต่ละที่ที่พาไปนะคะก็จะพาไปกินแบบเมนูง่ายเลยนะคะ
แบบว่าเป็นร้านตามถนนหนทางตามข้างทางแบบนี้นะคะ
แบบย่านดังสตรีทฟู้ดข้าวแกงแบบว่าจัดจ้านสุดนะคะ
แล้วก็ที่ทำเอาคนดูติดอกติดใจกับการรีวิวของคู่นี้นะคะ
ก็คือลีลาการรับประทานของหนุ่มมาวินค่ะ
ที่แบบเด็ดเผ็ดแซ่บ
คำฮิตของเขาก็คือหนึ่งช้อนเข้าปากคำโตพร้อมกับโซโลแกนลุย

จัดเต็มแบบโอ้โหเห็นแล้วก็หิวตามนะคะเรียกว่าดูทีไรเนี่ยน้ำย่อยในกระเพาะในกระเพาะนะคะ
ทำงานหนักทุกที ของเรา ทำงานหนักจริง กระเพาะ ตอนนี้อยู่หลังพารากอนนะครับ มาที่ร้านนี้ร้านนี้ที่เด็ดคือนี่ครับนี่นี่ที่เด็ด
ร้านนี้นะครับคือแจ่วฟรีทั้งหมด อันนี้แจ่วปลาร้านะฮะปลาร้าสับน้ำพริกหนุ่มนะครับหนุ่มแมงดาก็อันนี้แจ่วอีสานปลาจ่อมนะฮะครับมี
ย่างมีไส้ไก่นะฮะมีปีกไก่มีหนัง
นะฮะ เจอปลาร้าสับแบบนี้ อื้อหือ ลุยฮะ หืม สุดมาก

ไส้ย่าง ลุยครับ

หมูปิ้ง แจ่วปลาร้า

พูดแบบนี้ไม่เกรงใจแบบแฟนเขาอยู่ข้างเลยนะ

จริงแต่ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะก็คือแบบว่าทำให้หลายร้านเนี่ยก็คือ
มีคนแห่ไปตามซื้อตามอุดหนุน

ตามกันได้นะกินทุกเมนูเนาะ ค่ะยังอยู่ที่